คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือพิมพ์ชสองใน สิบห้า ฉบับนะคะ
สำหรับโครงการไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อนะคะ
รวมทั้งหมด สิบห้า ฉบับย้ำนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
ซึ่งหนังสือพิมพ์เหล่านี้ค่ะเป็นการร้อยเรียงเนื้อหามาจากหัวใจ
เพื่อเป็นการบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดจากรายงานค่ะ
หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษครบ หนึ่งร้อย วัน แห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ซึ่งได้นำเสนอเรื่องราวความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของผองประสบกนิกรไทย ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
น้ำตานองทั่วแผ่นดิน เมื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จสวรรคต
ตลอดจนประมวลภาพการเคลื่อนพระบรมศพจากโรงพยาบาลสิริราช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมมหาราชวัง ที่ถ่ายทอดโดยช่างภาพหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
รวมไปถึงพระราชประวัติโครงการตามพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้กว่า สี่พัน โครงการ
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการอุตสาหกรรมการพิมพ์ในประเทศไทย

ก็มีเป็นมีส่วนร่วมในการพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ร่วมกับบริษัท Ookbee
ครั้งนี้เราไม่ได้ทำหนังสือพิมพ์แค่ฉบับเดียววันเดียวเหมือนคราวที่แล้ว
แล้วก็ในเดือนตุลาคมมันมี มันมีวันที่ต้องจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ถึงสองวัน
คือวันที่ สิบสาม ตุลาซึ่งเป็นวันที่พระองค์ท่านจากพวกเราไป กับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาซึ่งซึ่งจะเป็นวัน ถวายพระเพลิงท่านนะคะ
สองวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น เป็นหัวใจสำคัญของ ของบรรยากาศในเดือนตุลาคมทั้งหมด
เพื่อให้เราสามารถบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด เอ่
โปรเจกต์นี้ก็เลยออกมาเป็นเป็น แคมเปญหนังสือพิมพ์พร้อมกับสื่ออื่นๆเนี่ยนะคะ
เป็นโปรเจกต์ที่เราทำกันทั้งหมด สิบห้า วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา
ในเดือนตุลาคมนี้นับเป็นอีกช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่สื่อในเครือไทยรัฐทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์และสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
จะหลอมหัวใจร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ในการผลิตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโครงการพิเศษครบรอบหนึ่งปีแห่งการเสด็จสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
รวมรวมถึงความทรงจำต่างๆนะครับที่มีต่อพระองค์ท่านว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพวกเราได้เกิดใน ยุคของรัชกาลที่เก้า

จริงก็ยังรู้สึกว่าพระองค์ท่านอยู่กับพวกเราตลอดเวลา
แล้วก็ไม่ได้จากประเทศนี้ไปไหนเลย

คุณงามความดีหรือว่าสิ่งที่พระองค์ท่านได้สอนได้สร้าง
ได้ทิ้งเอาไว้ให้กับ กับคนในประเทศนี้

แล้วก็คิดว่ามันคงจะยังอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อย

เหมือนพระองค์ท่านจากไปจริงๆ
แต่ก็ไม่ได้จากไปไหนไกล
คือก็ยังรู้สึกว่าพระองค์ท่านก็ยังอยู่กับพวกเรา
เป็นกำลังใจให้พวกเราคอยดู
พวกเราอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษครบหนึ่งปีแห่งการเสด็จสวรรคต
พลิกโฉมการบันทึกประวัติศาสตร์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอีกครั้ง
เพียงเนื้อหาและภาพที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโครงการพิเศษนี้เท่านั้น
ไทยรัฐยังนำแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ เข้าไปร่วมถ่ายทอดให้คนไทยได้ซาบซึ้ง
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ่ายทอดผ่านแสงสีเสียงและสื่อผสม
ให้คนไทยได้เก็บเรื่องราวอันทรงคุณค่า
ตราตรึงไว้ในหัวใจไปตลอดกาล

ให้หนังสือพิมพ์มันทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้น
คือแค่การจริงๆแค่การใส่ คอนเทนต์เรื่องราว
ที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านเข้าไปอะมันก็มันก็ทรงคุณค่าด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่า มีอะไรที่ที่เราจะจับต้องได้ที่ประชาชนทุกคนจะเข้าถึงได้ง่ายๆ ด้วย
ด้วยรูปแบบการนำเสนอแบบบนหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ
ก็เลยคิดกันออกมาเป็นการนำเอาพระเอาเอาเอาภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระองค์ท่าน
ที่ศิลปิน ชื่อดังหลายๆท่านทั้ง สิบสี่ ท่านเนี่ยนะคะ
ร่วมใจร่วมแรงร่วมใจในการวาด แล้วก็เอามาตีพิมพ์ลงเป็นภาพหน้าปก
เนื้อหาที่มันอยู่ในเล่มพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ
มันเป็นเนื้อหาที่มี ตั้งมีตั้งแต่ บันทึกอารมณ์ของคนในประเทศ
ในวันที่พระองค์ท่านจากไปเมื่อปีที่แล้ว
มีเนื้อหาที่ที่รวบรวมปรากฏการณ์ต่างๆที่ประชาชนร่วมกันแสดงออก
ในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา

ที่ได้ทุ่มเทสร้างสรรค์หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้ขึ้น
ด้วยหัวใจของความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ